ก็คือเรื่องของการจะขอตรวจหรือว่าผ่าพิสูจน์ศพอีกครั้งหนึ่ง ใช่ค่ะ

มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงข้อสงสัยอะไรได้หรือเปล่า

เพราะว่าวันนี้เนี่ยทางด้านของทนายนะคะของคุณแม่คุณตังโมเนี่ย

ก็คือทนายกฤษณะค่ะศรีบุญพิมพ์สวย
ทางด้านของทนายแม่ตังโมและทนายเดชา

ตอนนี้กลายเป็นที่ปรึกษาในคดีนี้ไปแล้วนะคะ
ออกมาเปิดเผยว่าคุณแม่ของคุณตังโมประสานแล้วค่ะ
ประสานให้ทำหนังสือแจ้งไปกับพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ไปขออายัดศพคุณแตงโมเพราะต้องการให้ผ่าพิสูจนศพใหม่
เพราะมันมีข้อสงสัยเกี่ยวกับประเด็นต่างถึงสี่ข้อ
ข้อแรกการตายของคุณแตงโมผิดธรรมชาติ
ข้อที่สองมีข้อสงสัยว่าการตายเกิดจากการกระทำโดยประมาทหรือเจตนา
ข้อที่สามค่ะญาติของผู้ต้องหาบางคงเป็นญาติกับอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
และข้อที่สี่ถึงแม้จะผ่านการชนสูตรพลิกศพจากนิติเวชแล้ว
แต่หน่วยงานดังกล่าวก็ถือว่าอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ออกหนังสือเพื่อไปยื่นต่อพนักงานสอบสวนให้ผ่าชนสูตรอีกครั้ง
และขอผลชนสูตรศพและดูสภาพศพจากนิติเวช
และหนังสืออีกฉบับหนึ่งค่ะจะมีการยื่นนะคะ
ให้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมในวันจันทร์นี้ด้วย
เพื่อที่จะขอความร่วมมือให้มีการชันสูตรศพใหม่ค่ะ แล้วแม้กระทั่ง
ตัวคุณแม่เองที่ได้เห็นภาพ มันไม่ใช่ลักษณะอาจจะไม่ใช่การกระทำโดยประมาทอาจจะเป็นการกระทำโดยเจตนาหรือไม่ อันนี้คือประเด็นหลักเลย อ่าคือตอนตอนแรกเนี่ยคุณแม่ยังไม่นั่น เราก็เลยบอกว่า เฮ้ยลอง ไปคุยกับคุณแม่ดู อ่าคุณแม่ก็เห็นด้วยกับเรา อ่า เป็น ที่มาของวันนี้อ่าคือเราแนะนำกันไป ผมก็แนะนำน้องว่าเออคุยกับคุณแม่ดูอืมอืมอืม อืม คุย อ๋อ อ๋อก็เลยเป็น ที่มาของการยื่น หนังสือใหม่
พอคุณแม่เห็นแล้วเอออย่างนี้มันมันเป็นการกระทำโดยเจตนาหรือไม่
อันนี้คือหลักใหญ่ใจความเลย
หมายถึงอาจจะมีคนบนเรือเจตนาให้เป็นอย่างนี้ ใช่นะนะ
ดูแล้วเนี่ยคุณแม่จะเริ่มมีความเข้าใจแล้วว่า

เรายังไม่กล้าให้ดูนะครับเพราะว่าด้วยสภาพจิตใจ
ผมเองก็ต้องไปค้นหาภาพที่มันคิดว่ามันมันถูกต้องนะครับ
แล้วก็ภาพตามสื่ออะไรออกไปบางทีเราก็กลัวจะมีการตกแต่ง
แต่พอดีบังเอิญว่ามี ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งกันแล้วกันนะครับ
มีมีภาพมาให้ผมก็เลยได้คุยในงานศพคร่าว
แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ทำงานอย่างหนักแล้วก็รีบประสานคุณแม่นะครับ
คุณผู้ชมเนี่ยทีนี้ระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่แบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
คุณแม่แตงโมมีการต่อสายตรงหาทนายเดชาด้วยนะ

หลังจากไปเห็นศพลูกแล้วจากการสูตรการชันสูตรศพของนิติเวศ
ใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผลศีรษะเองก็มีรอยทุบ
อยากขอให้ทนายเดชาร่วมกับทนายกฤษณะ
ดำเนินการทางกฎหมายให้ไปชนสูตรพลิกศพใหม่

ไม่สนใจเรื่องเงินเยียวยาอีกต่อไป
นี่อันนี้คือระหว่างที่ต่อสายพูดคุยกันนะคะ
ทางด้านของคุณแม่เนี่ยยังบอกอีกด้วยว่า
รายละเอียดเรื่องของการขออายัดศพเนี่ย
นะคะแล้วก็ทางด้านของอาจารย์ทงชัยก็จะพูดเรื่องนี้

สิทธิ์ในการตัดสินใจนะคะทั้งหมดอยู่กับคุณแม่
การเปลี่ยนใจแบบนี้เชื่อว่าทำในสิ่งเรา

ไม่อย่างนั้นคดีจะออกมาว่าลูกตกน้ำเสียชีวิต

ทำไมไปยอมรับว่าลูกเกิดอุบัติเหตุ
เราเองก็เก็บเรื่องนี้มาคิดอยู่ทุกวัน
ตอนนี้แม่เพิ่งเห็นสภาพศพลูก

เห็นแล้วว่ามีบาดแผลตามร่างกายรอยช้ำเนี่ย
จริงคุณแม่บอกว่ามีคนส่งมาให้แล้วนะ
แต่ไม่เคยดูก่อนหน้านี้เพราะว่ายุ่งมากจริง
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ได้เห็นแล้ว
ได้เห็นสภาพศพของคุณแตงโม
บอกตรงว่าที่ผ่านมาเนี่ยรับจากโทรศัพท์
เพื่อให้งานในการไว้อะไรของคุณตังโม

แทบไม่ได้เปิดหรือไม่ได้สนใจอะไรเลย
ทำให้เราเนี่ยพอไม่ได้เห็นก็ยังไม่ได้คิดอะไร
ก็เชื่อว่าน้องโมเนี่ยคงมาโดนจิตโดนใจให้เราได้เห็น

ไม่ว่าประมาทหรืออะไรก็ตาม

ก็คงจะต้องยอมแต่ขอให้ตรวจสอบก่อนอีกครั้ง
ขณะที่ทางฝั่งเพื่อนสนิทของคุณแอนนาคุณผู้ชมคะ

เลื่อนวันเผาแม่ขอพิสูจน์ร่างซ้ำอีกครั้ง
โอ้โห พอข้อความนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ชาวเน็ตค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
ถึงการเปลี่ยนใจของคุณแม่
แล้วก็บอกว่าให้อภัยแม่ละร้อย
หลายคนก็บอกเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วย

ก็ถูกโจมตีจากพลังโซเชียลเยอะพอสมควร
แล้วเนี่ยคุณแม่เพิ่งมาเปิดปากบอกว่าเพิ่งเห็นสภาพศพของลูกนะคะ
ทีนี้ความเคลื่อนไหวของคุณแม่หลังจากที่บอกแล้วว่า
ความประสงค์ของตัวเองคือต้องการผ่าพิสูจน์ใหม่
ก็มีการต่อสายติดต่อไปถึงคุณหมอพรทิพย์ด้วยนะคะ
บอกว่าให้ช่วยผ่าชนะสูตรศพอีกครั้ง
จะได้หาสาเหตุว่าบาดแผลที่ปรากฏบนร่างของน้องแตงโม
โดยเฉพาะที่ศีรษะเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ซึ่งคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะบอกว่า
ได้รับการติดต่อจากนางพนิดาศิรายุทธโยธินแม่ของแตงโม
รวมทั้งอาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ศาสนาจารย์
ผู้ประกอบพิธีไว้อะไรให้แตงโมนะคะ
ก็เลยบอกให้ทราบแล้วว่าตอนนี้เลื่อนงานชาปนกิจศพของแตงโมออกไปก่อน
เพราะว่าคุณแม่สงสัยเรื่องบาดแผลที่อยู่บนร่างกาย
ก็แนะนำค่ะให้คุณแม่ของแตงโมทำเรื่องไปที่สถาบันนิติเวช
โรงพยาบาลตำรวจเลยค่ะจะได้ทำการผ่าชนะสูตรอีกครั้ง

แต่ถ้ายังสงสัยก็สามารถติดต่อไปที่โรงพยาบาลอื่น
เพื่อผ่าชนะสูตรได้อีกครั้งเหมือนกัน
แต่เรื่องของการผ่าชนะสูตรรอบที่สองขึ้นไปเนี่ยแล้วเนี่ยนะคะ
จะมีความยากเพิ่มขึ้นเพราะสภาพศพคือเปลี่ยนไปแล้ว
ส่วนกรณีที่ชาวเน็ตเรียกร้องให้คุณหมอพรทิพย์เองนี่แหละ

คุณหมอพรทิพย์ยืนยันว่าไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะลงไปดำเนินการเองได้
ทำได้ก็เป็นเพียงแค่ผู้แนะนำเท่านั้นนะคะอย่างที่ให้คำแนะนำไปนะคะ

ขอให้ให้คุณแม่นั้นยื่นเรื่องขอชันสูตรศพครั้งที่
ตามหน่วยงานต่างที่พร้อมทำให้
จะเป็นสถาบันนิติวิทยาศาสตร์หรือเป็นจุฬาอะไรก็ได้ค่ะ
ว่าเมื่อเช้าเนี่ยก็คือทางคุณแม่กับทาง บาทหลวงเนี่ยติดต่อมาอาจารย์ธงชัยติดต่อมาแล้วเมื่อเช้าใช่ไหมครับ

คือเป็นการเป็นการฟังจากตัวคุณแม่แต่ว่าหลังจากนั้นจะเปลี่ยนอะไรอีกหรือเปล่าไม่ทราบนะ
ซึ่งถามว่าก็อธิบายให้ท่านให้คุณแม่เขาฟังแล้ว
แล้วก็ว่าตัวหมอพรทิพย์ ยังมีความสามารถผ่าไม่มี
แต่ว่ามันไม่อยู่ในฐานะที่จะลงไปผ่าเอง อืม
นี่แหละค่ะนะคะก็เป็นข้อมูลแล้วก็เป็นบทสัมภาษณ์ของคุณหมอพรทิพย์นะ

ซึ่งคริสตจักรแห่งนี้เนี่ยเป็นที่ที่เก็บอัฐิของคุณพ่อโสคุณพ่อคุณแตงโมเอาไว้
ก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวว่าจะมีการนำในส่วนของคุณตังโม
มาทำการชาปนกิจที่นี่แล้วก็จะมีการเก็บอัฐิเอาไว้ที่นี่หรือไม่อย่างไร
ตอนนี้เนี่ยนะคะก็มีความเคลื่อนไหวอย่างที่บอกว่าล่าสุดก็คือการอายัดร่างคุณตังโม
ซึ่งความหมายคือในวันจันนี้จะไม่มีการประกอบพิธีชาปนกิจแน่นอน
แล้วทีมข่าวของเราเองก็เลยเดินทางไปที่คริสตจักรเมทอดิสนะคะ
อย่างที่บอกว่าอยู่ที่อำเภอคลองหลวงปฐุมธานีนะคะ
ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมงานต่าง
ก็บอกว่าตอนนี้ คือคุณแม่ของคุณตังโมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีการประสานมาอย่างเป็นทางการนะคะ
ก็ถ้ามีการประสานอะไรต่างมาเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเลื่อนออกไปอย่างที่บอก
แต่ทีนี้เนี่ยหลายคนก็มีคำถามถามไปถึงเจ้าหน้าที่นะคะของที่นี่ว่า
เกี่ยวกับอัฐิของคุณตังโมล่ะอะสมมุติมีการชาปนกิจที่นี่แล้วเสร็จเนี่ย
จะนำอัฐิของคุณตังโมไปไว้คู่กับคุณพ่อโสหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ว่าเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ทราบ
แล้วก็บอกด้วยว่าไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรไปมากกว่านี้ได้นะ

หน้าที่ของคริสตจักรเมทอดิสก็มีเพียงในเรื่องของการเตรียมสถานที่
รายละเอียดการจัดงานทั้งหมดเนี่ยก็ต้องให้สื่อมวลชนเนี่ยประสานและสอบถาม
ไปทางคริสตจักรแห่งความสุขนั่นเอง
ล่าสุดมีรายงานแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะในพิธีไว้อะไรของคุณตังโมวันนี้นะคะ

ทางด้านของศาสตราจารย์ธงชัยค่ะศาสนาจารย์ธงชัยนะคะ
ประดับชนะนุรัติคือจะมีการแถลงแถลงกับคุณแม่ของคุณตังโมนะคะ
ถึงเรื่องของการอายัดศพและการเลื่อนงานชาปนกิจศพของคุณแตงโมด้วย
งั้นหมายความว่าวันนี้เนี่ยทางด้านศาสนาจารย์อาจารย์ธงชัยรวมไปถึงคุณแม่ตังโมเนี่ย
อาจจะได้พูดกับสื่อมวลชนในงานไว้อะไรวันนี้นะคะ
ก็คือคงขอแถลงอย่างเป็นทางการก่อน

ก่อนหน้านี้ที่มีข้อสงสัยเยอะเลยเรื่องของการวินิจฉัย
หรือว่าทางพิสูจน์ทางนิติเวศ
เอ๊ะทำไมถึงไม่มีการเปิดเผยถึงบาดแผลตรงนั้นตรงนี้
แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์จากทางอาสากู้ภัย
บางคนที่มีการพูดให้ฟังแล้วก็วินิจฉัยเป็นฉากเลยว่า
แผลแบบนี้มันน่าจะเกิดจากแบบนั้นแบบนี้
หมอสมิทนายกสมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทย
เขาก็เตือนเตือนมาถึงอาสากู้ภัยในการมาวินิจฉัยศพของคดีคุณแตงโมเองเนี่ย
เพราะว่ารู้สึกว่าจริงไม่ใช่หน้าที่และข้องใจว่าจะทำแบบนี้ได้ไหม
ถ้าทำไม่ได้เนี่ยต้องถูกลงโทษด้วยหรือไม่
นะคะนี่เป็นการตั้งคำถามจากคุณหมอสมิทนะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ในแพทย์สมิทศรีสนนายกสมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทย
และหัวหน้าห้องปฏิบัติการนิติเวชศาสตร์ภาควิชาพยาธิวิทยา
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
ท่านมีการโพสต์เนี่ยค่ะแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
เพราะว่ามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนาหูแล้วก็ข้อสงสัยเกี่ยวกับการเสียชีวิตว่า
มีเพื่อนของคุณหมอเนี่ยเป็นเฟซบุ๊กอยู่ในเฟซบุ๊กเป็นกู้ภัย
แล้วก็เลยอยากจะถามว่าอาสาสมัครกู้ภัยมีจริยธรรมอาสาสมัครกู้ภัยไหมครับ
นี่เป็นคำพูดโค้ดคำพูดของคุณหมอ
ผมเห็นอาสาท่านหนึ่งพูดอธิบายวินิจฉัยเกี่ยวกับศพเหมือนกับเป็นแพทย์นิติเวช
มันสามารถทำได้ไหมครับถ้าทำไม่ได้อาสาท่านนั้นจะถูกลงโทษไหมนะคะ
รวมทั้งคุณหมอยังตำหนินักข่าวด้วยที่ไปทำข่าวเรื่องนี้กับอาสาท่านนั้น
ท่านคิดว่าการให้สัมภาษณ์ผลการตรวจศพควรทำกับอาสามากกว่าแพทย์นิติเวชที่ผ่าหรอครับ

จริงผมเคารพอาสามากสนิทกับหลายคนมาก
อาสาเจอผมก็พูดคุยกันดีเพราะผมออกที่เกิดเหตุท้องที่ในรามามาเกินสิบปีแล้ว
ขอบคุณอาสาหลายๆคนที่เวลาไปตรวจที่เกิดเหตุช่วยในการตรวจศพและขนศพออกมา
เคสก็ยากลำบากมากจริงนับถือความมีน้ำใจ
แต่ไม่เห็นด้วยกับอาสาที่ทำแบบนี้เลยครับเลยอยากฝากช่วยเตือนหน่อยนะครับ
อันนี้เป็นความเห็นจากคุณหมอสมิทนะคะ
ก็คือคงยังไม่อยากให้ไปก้าวก่ายเกี่ยวกับเรื่องของการชนะสูตรเพราะ เป็นหน้าที่โดยตรงของทางแพทย์นิติเวช นะคะ อืม อืมใช่ค่ะ
อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวคุณผู้ชมคะสสเต้
สสเต้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งคนที่เคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องคดีของคุณตังโมตลอดมา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพยายามช่วยหาหลักฐานหรือไปในจุดเกิดเหตุก็ตามนะคะ
คุณผู้ชมครับวันนี้สสเต้มงคลกิจเนี่ยก็ยังคงลงพื้นที่ค่ะ
มีการพานักข่าวไปลงพื้นที่สามร้านอาหารดังแถวแถวริมแม่น้ำเจ้าพระยาไปทำอะไร
ร้านแถวนั้นมีร้านไหนมีกล้องวงจรปิดบ้าง

จอยสรัญสนิทจอยซอยจรัญสนิทวงแปดสิบแปดนะคะแล้วก็นี่แหละค่ะไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
คืนเกิดเหตุที่คุณตังโมเนี่ยพลัดตกน้ำปรากฏว่าร้านเนี้ยเขามีกล้อง
แต่กล้องเสียค่ะพี่ปอ เออในวันเกิดเหตุ ทีนี้อะ อ่า ค่ะ
ไปอีกร้านหนึ่งชื่อร้านชีวิลเล็ตค่ะมีกล้องเหมือนกันโอ้
อันนี้ก็กลายเป็นว่ากล้องเนี่ยถูกบันทึกข้อมูลทับซ้ำไปแล้ว
ก็เท่ากับไม่มีข้อมูลแล้วอะก็เลยพาทีมข่าวไปจุดที่สามอะ
ไปที่ร้านทาราชาวเลซีฟู้ดอันนี้อยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์เก้าสิบสองนะคะ
มีกล้องวงจรปิดติดไว้แต่ว่าร้านเนี้ยวันที่ไปวันนี้
สสเต้บอกร้านปิดชั่วคราวยังติดต่อเจ้าของไม่ได้ค่ะ
แล้วก็มีการพาทีมข่าวเนี่ยลงเรือล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา
พากันไปดูซิว่ามีที่ไหนที่มีกล้องวงจรปิดอีกบ้าง
จะได้เอาไปเป็นหลักฐานนั่นเองค่ะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเองเนี่ยได้ภาพกล้อง
เป็นกล้องวงจรปิดมุมใหม่นี่เลยนี่นี่ตรงนี้
ซึ่งถือว่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งหลักฐานพยานสำคัญ
ในคดีของคุณแตงโมนิดาค่ะ
กล้องนี้เป็นกล้องที่อยู่บริเวณบริษัทคลังสินค้าเอกชนแห่งหนึ่ง
และมันอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
มีช่วงเวลาสามทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีค่ะ

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นมุมซ้ายด้านกล้องไหม
มันขึ้นว่าสี่ทุ่มสามสิบสองนาที
คือเป็นจังหวะที่เรือเนี่ย
มาแล่นมาทางฝั่งบริษัทเอกชนแห่งนี้

เห็นอยู่ว่ามีคนในเรือเนี่ยสองคน

และเรือมุ่งหน้าไปที่สะพานพระรามเจ็ดนะ
ตำรวจระบุข้อมูลตรงนี้ว่า
ช่วงเวลาสี่ทุ่มสามสิบสามถึงสามสิบสี่นาที
นาทีเดียวตามเวลาในกล้องวงจรปิด
คาดว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณแตงโมนิดาตกจากเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่ตรงกันข้าม
กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย

ว่าเมื่อเรือผ่านจุดนี้ไปแล้ว
แต่ไปได้ไม่กี่นาทีหยุดค่ะ
ค่ะ หยุดก่อนจะวกเรือกลับมาลักษณะคล้ายๆค้นค้นหาอะไรบางอย่าง
อันนี้มันก็จะไปตรง
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเคยชี้แจงเอาไว้
และนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะคะ
อย่างที่บอกว่าอาจจะเชื่อมโยงและอาจเป็นหลักฐานสำคัญ
เกี่ยวกับคดีคุณแตงโมเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ